กลายเป็นเรื่องฮือฮาที่คนแชร์กันในโลกออนไลน์มากมาย

แต่ดูค่ะเพราะว่าเขาบอกว่ามีภาพของผู้ชายคนนึง
แต่งตัวใส่ชุดตำรวจเต็มยดเลย

นี่ฮะเขาบอกเป็นภาพเฉาตำรวจเลยนะ

คุณแชร์กันให้ว่อนเลยแล้วหลายคนบอกต้องตรวจสอบนะเรื่องนี้

เรื่องนี้มีความคืบหน้าเพราะว่าเพจดังนะคะ
ดาวแปดแฉกเขาโพสต์คลิปนี้ค่ะ

หลุดในโลกออนไลน์ระบุไว้ด้วยว่าร้อยตำรวจโท
ตำแหน่งรองสวปสพแห่งหนึ่งนะคะ
พฤติกรรมไม่เหมาะสมอย่างไรกลายเป็นล่าสุดเนี่ย
ทีมข่าวของเราตรวจสอบแล้วนะคะท่านพลตำรวจตรีเสริมพันธ์ศรีคงค่ะ
ท่านผู้บัญชาการภูทรจังหวัดสุราธานีท่านบอกว่า
สั่งการและให้ไปลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้ทันที
ปรากฏว่าพบแล้วว่ารู้แล้วว่าตำรวจในคลิปนั้นคือใคร
คือร้อยตำรวจโทสมเกียจงามประดิษฐ์ค่ะเป็นรองสารวัตรป้องกันปราบปราม
ทำหน้าที่เป็นพนักงานวิทยุสื่อสาร เป็นตำรวจจริงด้วย
ใช่ไงคุณนะคะของสพเวียงสะนี่แหละแล้วท่านยังบอกต่อด้วยว่า
เหตุการณ์ในคลิปมันเกิดขึ้นช่วงเก้าโมงของสิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีตำรวจรุ่นน้องคนนึงนี่แหละเป็นคนถ่ายคลิปให้ไปตรวจสอบประวัติบอกมาแบบนี้นะคะ
อันนี้มาจากข้อมูลที่เราได้นะคุณผู้ชมว่าร้อยตำรวจโทสมเกียจเขามีอาการป่วยจิตเวชด้วย
แล้วก็มีใบรับรองการรักษาที่โรงพยาบาลนะคะมีการส่งตัวเนี่ย
ในฐานะผู้ป่วยไปเข้ารับการตรวจร่างกายแล้วก็บำบัดที่โรงพยาบาลแล้ว
ตอนนี้สั่งการให้พันตำรวจเอกไพฑูรย์จักรจ่างนะคะ ผู้กำกับสภ.เวียงสะเนี่ย
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงให้ดำเนินการภายในเจ็ดวัน
แล้วอาจจะต้องมีการดำเนินการทางวินัยต่อไปด้วยค่ะ ครับ